ท่านผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนภัยกันหน่อยนะครับ
ชาวบ้านที่โคราชครับบอกว่าผู้ชายคนหนึ่ง
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่ฮะ ทำมือทำไม้ทำท่าทำทางอยู่หน้าบ้านเขาด้วย

แต่เจ้าของบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยท่าทางคือเหมือนกับมีอาการทางจิตแน่นอน
ยืนพูดคนเดียวดมกาวด้วย
คลิปนี้เนี่ยเอามาเตือนกันไว้บอกว่าให้ระวังกันหน่อยนะ
ในชุมชนเดชอุดมพัฒนาซอยสิบสามและซอยยี่สิบ
พื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
นี่อีกจุดหนึ่งนะฮะภาพจับไว้ได้หลายมุม
เจ้าของคลิปบอกว่าเมื่อคืนที่บ้านมีกินเลี้ยงกัน
ทีนี้ก็เมากันด้วยก็เลยไม่ได้ล็อกประตูบ้าน
คนในคลิปเนี่ยเข้ามาที่บ้านตอนตีห้า
ค้นของในบ้านขึ้นมาถึงในห้อง
แล้วโรคจิตมากคือมานอนข้างเจ้าของบ้านเขาเลย

โอ้โหนี่ครับคือดูจากในกล้องเนี่ยเจ้าของบ้านบอกหลอนเลย
มีดมกาวในมือด้วยแล้วตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าระบาดไปทั่ว
ในพื้นที่หนองไผลล้อมแถวบุงเดชอุดมโดนกันเยอะมาก
ก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้เคยไปก่อเหตุ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ผู้ชายคนนี้เคยไปเข้าห้องลูกสาวบ้านหลังหนึ่ง
เด็กอายุแค่สิบขวบไปปิดปากเขาจะกระทำอนาจารย์
แต่เด็กเนี่ยขัดขืนร้องได้พ่อมาช่วยทัน
พ่อไล่ตีมันนะฮะปรากฏว่ามันตีหัวพ่อเขาแตกอีก
ก่อนจะหลบหนีไปแล้วไปก่อเหตุอีกหลายที่หลายซอยยังจับไม่ได้
เจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นบ้านเช่านะฮะบ้านที่เห็นในคลิป
บอกว่าคืนวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนคนร้ายเดินเข้ามาในห้องครัวก่อน
ด้อมมองอยู่นานแล้วเดินไปจุดที่เป็นห้องเช่า
พยายามดึงประตูห้องต่างหลายห้อง
นี่ตรงนี้ฮะอันนี้เป็นด้อมมอง
แล้วอีกมุมนึงเนี่ยที่ว่าเดินไปเป็นห้องเป็นนี่นี่ตรงนี้นะฮะ
ที่คุณป้าพามาดู ดึงห้องนู้นดึงห้องนี้
แล้วเข้าไปในห้องของหลานสาว หลานสาวกำลังนอนหลับอยู่นะครับ
เปิดห้องเข้าไปนะซึ่งหลานสาวเนี่ย บอกว่าผู้ชายคนนี้เข้ามา
มาข้างแล้วมาจับก้มจับก้นเธอเลยนะฮะ
ทีแรกเธอบอกว่าเธอคิดว่าเอ๊ะแฟนหรือเปล่านะ
ปรากฏว่ารู้สึกตัวอีกทีเอ้าแฟนเราก็หลับอยู่นี่แล้วใครอะ
พอหันไปดูเอ้าใครก็ไม่รู้
ร้อนเลยตกใจเลยฮะรีบลุกขึ้น
ส่วนผู้ชายคนนี้ก็รีบเดินออกจากห้องหนีไป
ตอนนั้นประมาณกี่โมงครับที่มันขึ้นไปข้างบน ประมาณตีห้าเศษ

เพราะก็ความรู้สึกหนูอะหนูมันมีคนมาบีบก้น
แต่หนูคิดว่าแฟนเพราะหนูนอนกับแฟน
แล้วถ้ามันคือมันแรงขึ้นอะพี่มันเจ็บมาก
หนูสะดุ้งตื่นแล้วหนูอะนอนนอนหนุนหนุนไหล่หนุนแขนแฟนหนูปกติ
แล้วตอนเห็นที่ว่าไม่ใช่แฟนนี่ตกใจ
ตกใจค่ะใครมาอยู่ข้าง
พอมันรู้หนูรู้ว่าหนูรู้ตัวมันก็เดินเปิดประตูรีบเดินลงมา
พอมันลงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็เดินออกไปแบบชิวตอนนั้นคือตั้งสติหยิบมีดมา
จะลงมาดูมันก็ไม่ทันแล้วก็ไปแล้ว
ทางเจ้าของบ้านทางผู้เสียหายไปแจ้งความที่สพเมืองนครราชศรีมาเอาไว้นะครับ ค่ะ
อยากให้จับได้เหลือเกินเพราะว่าไปก่อเหตุเอาไว้หลายที่
ล่าสุดเย็นที่ผ่านมาครับตำรวจจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบปีนะชื่อในเดิมเชียงแสนนี่ชื่อเขานะฮะ
หลังหนึ่งในซอยเดชอุดมเจ็ดทับสองในเขตเทศบาลเมืองนี่แหละ
นะ คือไปเช่าพักอยู่ที่นั่น
เสื้อพงเสื้อผ้าไปยึดได้หมดนะครับ ผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้ง
ยอมรับว่ามีรสนิยมชอบเด็กผู้หญิง แต่เขาอ้างว่าเขาไม่ได้เสพยาเสพติดนะ
ก่อนหน้านี้เคยก่อคดีลักษณะแบบนี้กับผู้หญิงมากับเด็กผู้หญิงด้วย
เคยถูกสารจำคุกนะแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาแค่หกเดือน
พ้นโทษออกมาหกเดือนนี่ก่อเหตุอีกแล้ว นะแล้วเขาบอกผมก็อยากจะฝากขอโทษไปยังครอบครัวผู้เสียหายด้วย
ก็จับได้แล้วนั่นแหละ ใช่แต่ก็ต้องทำยังไงก็ได้อะไม่ให้ผู้ชายคนนี้มาก่อเหตุซ้ำซากอีกอะ
ก็เนี่ยก็เพิ่งออกจากคุกมาได้หกเดือนเนี่ย ตระเวนไปทั่วเลยเนี่ยแล้วก็ล่าสุดก่อเหตุเอาไว้เนี่ย ใช่ไงคะ